มาอีกหนึ่งคดีก็คือเบิร์ดเซลแมนหายตัวไปจนกระทั่งพบแต่ว่าเป็นการพบศพ แล้วก็พบว่าคือร่างเนี่ยถูกเก็บเอาไว้ที่โรงพยาบาลตั้งแต่ก่อนปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาผ่านมาจนถึงณขณะนี้ครอบครัวก็รับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเนี่ยนะครับ
การหายตัวไปในครั้งนี้วันนี้มีพยานที่เห็นเหตุการณ์ในวันที่คุณเบิร์ตเนี่ยเขาบอกว่าเห็นว่าคุณเบิร์ตเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาบริเวณถนนแล้วก็มีอาการคล้ายกับคนคลุ้มคลั่งก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะมาคุมตัวไปยังโรงพักแต่ยังไม่ทันลงบันทึกประจำวันนะครับคือคุณเบิร์ตเนี่ยเขาชักเกร็งซะก่อนสุดท้ายต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาล โดยอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานเขตทวีวัฒนา
เกิดเหตุได้รับแจ้งจากพนักงานเติมน้ำมันปั๊มน้ำมันบริเวณดังกล่าว ว่ามองไปแล้วก็เห็นชายคนหนึ่งอาการคล้ายๆกับคนคลุ้มคลั่งเสียสติ
พูดจาไม่รู้เรื่องวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนถนนบรมราชชนนี
เมื่อลงมาตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ
ก็ประสานไปยังตำรวจนครบาลตลิ่งชันให้มาคุมตัว
ชายคนนั้นขึ้นรถเพื่อจะพาไปยังสถานีตำรวจ
โดยตลอดเวลาที่ถูกคุมตัวตำรวจเนี่ยต้องใส่กุญแจมือเอาไว้
เนื่องจากว่าชายคนดังกล่าวก็คือเบิร์ตเซลแมน
ที่มารู้ตอนหลังอยู่ในอาการคลุ้มคลั่ง
ลองไปฟังเสียงของอาสาสมัครที่เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นอีกครั้งครับ
ไม่อยู่ล็อกเอาไม่อยู่ผมก็เลยเห็นว่าเออ ถ้าไม่ดีผมวิ่งข้ามไปด้วยวิ่งข้ามไปช่วยเขา อาสาสมัครคนนี้นะครับบอกด้วยนะครับว่าตำรวจเนี่ยพา นายรัติภูมิไปที่โรงพัก
แต่ว่าให้นั่งอยู่ในรถประมาณสัก ยี่สิบ นาที
ก่อนที่สุดท้ายก็จะเห็นว่านายรัติภูมินั้นมีอาการชักเกร็ง
ต้องรีบนำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสิริราช
โดยยังไม่มีการลงบันทึกประจำวันนะครับณขณะนั้น
ซึ่งก็ไม่พบว่าหลักฐานเนี่ยระบุตัวตนชายคนนั้นว่าเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไร
คือณวันนั้นไม่มีอะไรที่จะบอกได้ก็เลยไม่รู้ว่า
คนคนนั้นคือรัติภูมิพิมพ์ใจใส
ส่วนที่ตัวเองไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลตั้งแต่แรก
ญาติออกมาตามหาออกมาเป่าประกาศ
เพราะว่าสภาพของนายรัติภูมิในวันที่เข้าไปช่วยเหลือ
คือ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ อาสาสมัครคนนี้บอกว่า
คือสู้ผอมผิดจากรูปที่เห็นตามสื่อต่างๆ
จนกระทั่งตำรวจนำภาพมาให้ดูอีกครั้ง
เมื่อไม่นานมานี้ก็เลยจำได้แล้วก็ออกมาให้ข้อมูลมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิดปั๊มน้ำมันนะครับ
ซึ่งบันทึกเหตุการณ์ในวันนั้นเอาไว้ได้เนี่ย
ก็บันทึกภาพพนักงานเติมน้ำมันแล้วก็ลูกค้า
เหตุการณ์นั้นก็หลายคนตกใจนะครับ
จากว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บนถนนบรมราชชนนานี
แล้วก็มีรถคอยบีบแตร่ไล่ตลอดเวลา
ก่อนที่จะแจ้งให้อาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้น
เข้ามาระงับเหตุในที่สุดครับ